ลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน
จิตใจอาวรถึงตอนแม่นั้นลำเข็น
สิ้นสวยสักผืนเสื้อตัวงามบอกเคยได้เห็น
เลี้ยงลูกบนความลำเค็น ลูกเห็นแม่เหนื่อยมาพอ
อยู่กทมสารก่อเพื่อแม่ทุกอย่าง
ทำงานรับจ้างหาทางสร้างฝัน วันรอ
ได้เงินบาทใดอย่ารอให้แม่ต้องเอ่ยขอ
ส่งรายเดือนมารอคงพอให้แม่
สบายผ้าสิ้นพื้น
ใหม่ ถูกใจซื้อมาใช้ หน่อย
อาหารอร่อยถูกปากแม่อย่าห้ามใจ
งานหนักงานเบาจ้างใครเขาทำแทนก็ได้
เก็บแรงไว้กอดลูกชายในวันที่กลับคืนนา
ลูกทำงานหนัก
เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน
สิ่งใดบันทอนปล่อยวางเสียบ้างเถิดนา
ลูกเสียเหงื่อไป บ่เสียดายดอกนะแม่จ๋า
ขอเพียงวันลูกคืนหน้าได้เห็นแม่มีสุขใจ
ลูกทำงานหนักงานเบาจางใครเขาทำแทนก็ได้
เก็บแรงไว้กอดลูกชายจางใครเขาทำแม่มีสุขใจ